คุณผู้ชมคะมาดูเรื่องราวในโลกโซเทียลที่มีการแชร์ภาพนะคะ
เด็กคนนึงก้มกราบพระบาท
ตอนนี้เด็กคนนั้นได้เติบโตแล้วนะคะ
ซึ่งก็เป็นข้าราชการใต้ฝ่าละอองทุลีพระบาท
พร้อมกับเปิดใจกับไทยรัฐทีวี
สำนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพภาค สี่
กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
ซึ่งก็คือคนคนเดียวกันกับเด็กน้อย
ผู้ก้มกราบพระบาทในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในวันนั้นค่ะ

นายพยุงศักดิ์เล่าว่าเหตุการณ์ในภาพนั้นเกิดขึ้นเมื่อปี สองพัน
หรือเมื่อ สี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา
ซึ่งเป็นครั้งที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
เสด็จพระราชดำเนินที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานี
และครอบครัวของเขาพักอยู่ในค่ายอิงคยุทธบริหาร
ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับสนามบินบ่อทองสถานที่เฝ้ารอรับเสด็จในวันนั้น
ซึ่งคุณแม่พาไปรับเสด็จทุกครั้งที่มีโอกาส
เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดี
และการได้ก้มกราบพระบาทในหลวงในครั้งนั้นถือเป็นมงคลสูงสุดต่อตนเองและครอบครัว
และทุกครั้งเมื่อเขาได้เห็นภาพนี้
เสมือนเป็นการสัญญากับพระองค์ว่าจะทำความดี
ตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่เก้าตลอดไปค่ะ
ต้องถือว่าเป็นสิ่งที่เป็นมงคลแล้วก็ นำความปลาบปลื้มมาให้กับ ผมแล้วก็ครอบครัวนะครับ
เพราะว่าคือพอทุกครั้งที่มองภาพกลับไปเนี่ย
มันก็เหมือนกับ คล้ายๆจะเป็นการสัญญาว่า
ผมจะ ทำความดี ตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของ ในหลวง
แล้วก็จะเป็นคนที่ไม่ทำอะไรที่ อยู่นอกกรอบนะครับ
ผู้อำนวยการสำนักงานคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพภาคสี่กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรม
กล่าวต่อนะคะว่าจะยึดพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
เป็นหลักในการทำงานในฐานะข้าราชการค่าของพระองค์
ที่ต้องเดินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทต้องทำงานด้วยความเพียรและอดทน
เพื่อให้ประชาชนสังคมประเทศชาติอยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข
ดังเช่นที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเป็นแบบอย่างที่ดีค่ะ